ก็มานั่งยิ้ม ต้องนั่งยิ้มอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าบรรยากาศดีธรรมชาติสวยสดงดงามแบบนี้
แจ่มใสสดชื่นจริงค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะช่วงหน้าฝนแบบนี้
ดอกไม้ก็สดสดชื่นน้ำตกอะไรต่างก็ไหลมาเทมา
แต่ว่าตกมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ
โดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี้
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนให้มาระวัง
เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยเช่นกันค่ะ

ยังคงมีร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศ

ทำให้เกิดการเกิดเป็นก้อนเมฆและตกลงมาเป็นฝนนะคะ
อาจจะทำให้พื้นที่รุ่มเนี่ยเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นวางแผนการเดินทางและการดำรงชีวิตในวันนี้
ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับภาคเหนือ
และภาคอีสานตอนนี้นะคะสภาพอากาศใกล้เคียงกันค่ะ
โดยจะมีฝนฟ้าขนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
พ่อแม่พี่น้องต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าและภัยธรรมชาติพื้นที่รุ่มเร่งยกของ
มีค่าขึ้นสู่ที่สูงกันด้วยค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
มีฝนฟ้าขนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เช่นกันนะคะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจุดใดที่มีฝนสำหรับทะเล
ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรแนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ
สำหรับภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีฝนทั้งสองฝั่ง
แต่จะตกมากในฝั่งอันดามันประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
และจุดที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันขอย้ำเตือนตรงนี้ว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นอากาศปิดนะคะโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองมีมากถึงหกสิบ
ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ระมัดระวังอันตรายจากปัญหาน้ำท่วมรอการระบายกันด้วยนะคะ
หรือว่าใครจะเดินทางสัญจรไปที่ไหนก็ตามนะคะก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงตรวจสอบสภาพของรถ
รวมถึงความพร้อมของเราด้วยนะคะต้องสตรองกันให้มากค่ะ
ช่วงนี้ฝนฟ้าขนองแล้วก็มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยที่สำคัญนะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีและตรวจสอบสภาพอากาศในทุกๆวันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
วันนี้ขอตัวไปดื่มดำธรรมชาติก่อนนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ